ไปดูคนนี้บ้างค่ะคนนี้ก็มารุ่งไม่แพ้กัน
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยกับเจ้านายสุดหล่อนั่นเองนะคะคุณ
บอกเลยว่าคนนี้นะปล่อยซิงเกิ้ลมานะซิงเกิ้ลแรก
บอกเลยว่าทะลมทลายจริง
เอ็นดูของเมียมโนทั้งหลายนะคะ
หลั่งไหลไปถึงนี่เลยค่ะเจ้านายในวัยสิบหกปีนะคะคุณ
นอกจากความหล่อเหลาจะโดนใจพี่ป้านะอาภรรยามโน
อย่างที่บอกไปแล้วนะคะยังเดินตามรอยคุณพ่อแบบเป๊ะ

ทำสถิตินะคุณ สิบ ชั่วโมง หนึ่ง ล้านวิว

ขณะที่ผ่านมาแค่วันครึ่งนะคะ
ตอนนี้ยอดวิวทะลุไปแล้วถึงสามล้านสองแสนกว่าวิวเข้าไปแล้วค่ะคุณคะ
นี่การันตีความดังจริงสำหรับยอดวิวค่ะ
ขณะที่ความนิยมในโลกออนไลน์ของหนุ่มตระกูลเจ้าพ่อนะคะ
ตระกูลเจ้าค่ะ ก็พุ่งพรวดไปเลยค่ะ
ดูคนพี่นะคะอย่างเจ้านายค่ะ
ไล่ตามมาติดนะคะด้วยคนกลางอย่างน้องเจ้าขุนกันบ้างค่ะ
น้องคนเล็กก็ใช่ย่อยนะคะเจ้าสมุทรค่ะ
มีผู้ติดตามราว สามแสนสามหมื่น คนค่ะคุณคะ
นี่เป็นไงดูความ ฮอตของ บ้านนี้ เออนะคะ ของเรานี่จะให้หลักร้อยนี่ ขึ้นหืดเลยเหมือนกันนะ
แค่กดสิบกว่าไลค์นี่ก็ดีใจจะตายอยู่แล้วนะคะ ใช่
ยอดวิวตอนนี้สามล้านสองแสนกว่าวิวแล้วนะคุณ
บอกเลยว่าคนละชั้นเนี่ยกำลังมากำลังดังแน่เลย
คือต้องบอกว่าน้องเจ้านายเนี่ยเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นคุณพ่อเจเจตรินเลยนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาแต่ยังเป็นเรื่องของผลงาน
เพราะว่าเลือกที่จะร้องเพลงตามแบบตามรอยคุณพ่อเลย

เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างคุณแม่ปิ่นแล้วก็คุณพ่อเจคือหน้าเขาเนี่ยคล้ายๆทั้งสอง
ความหวานนิดนึงเขามีไฝเสน่ห์ตรงนี้นะ
สมุทรก็ฮอตไม่แพ้กันแต่ว่ากำลังเล็กอยู่หน้าก็คล้ายพี่ปิ่นเกดมณีไป
เอาล่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสามหนุ่มเจ้าเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะปังขนาดไหนเนี่ย